วันนี้ตัวแทนบริษัทอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชน
ก็ได้แถลงเรียกร้องให้กรมอุตสาหกรรม

พิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องของความขัดแย้ง

ให้ดำเนินการเปิดเหมืองทองคำได้ต่อไป
ในขณะที่กระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้ชี้แจง
ถึงการสาเหตุนะครับในการที่ต้องปิดเหมืองทองคำทั่วประเทศ

โดยพื้นที่ในการทำเหมืองทองในไทยนั้น

นายเชิดศักดิ์อัธอรุณผู้จัดการฝ่ายประสานกิจการภายนอก
บริษัทอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชน
กล่าวถึงข้อเสนอเรียกร้องต่อรัฐบาลและกระทรวงอุตสาหกรรม

ของสาเหตุความขัดแย้งด้านผลกระทบต่อสุขภาพ
และสิ่งแวดล้อมของชาวบ้านรอบเมืองทอง
เพื่อสร้างความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
พร้อมยืนยันว่าบริษัทอัครา
มีความหวังที่จะได้รับการอนุมัติ
ให้ดำเนินกิจการต่อไป คาราซอสเซสจึงใคร่
ขอวิงวอนให้ทางภาครัฐหาข้อสรุปโดยเร็วครับในเรื่องของ ข้อกังวิตกกังวลในเรื่องของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมให้กระจ่างทั้งนี้โดยยึดหลักของวิทยาศาสตร์นะครับเราเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย คลายความกังวลที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในชุมชนครับ ขณะที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเมืองแร่
กระทรวงอุตสาหกรรมออกมาชี้แจงเหตุ
ยุติการอนุญาตการสำรวจ
และการทำเหมืองแร่ทองคำทั้งหมดทั่วประเทศ
ว่าเป็นผลสรุปร่วมกันของสี่กระทรวง
หลังผลตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า

และข้อขัดแย้งของชาวบ้านในพื้นที่รอบเมือง

สิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่เกิดนั้น
มาจากการทำเหมืองของอัคราหรือไม่

จึงมีคำสั่งยุติการอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษ

และประธนบัตรทำเหมืองแร่ทองคำ
รวมถึงคำขอต่ออายุประธนบัตรด้วย
ในกรณีของบริษัทอัครา
มีกำหนดให้ต่ออายุใบอนุญาตประกอบโลหกรรม
ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
พร้อมเร่งทำแผนฟื้นฟูพื้นที่

ภายใต้การควบคุมดูแลของสามกระทรวง

ได้รายงานให้คณะรัฐมนตรีรับทราบแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
จากข้อมูลกรมทรัพยากรธรณี

เป็นแหล่งแร่ทองคำ เก้า บริเวณ
คือ หนึ่ง จังหวัดเลย ต่อเนื่องไปจนถึง
หนองคายและอุดรธานี
จังหวัดปราจีนบุรีและสะแก้ว
จังหวัดแพร่ต่อเนื่องไปจนถึง
ลำปาง และสุโขทัย

จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรี
ไปจนถึงระยองและจันทบุรี

ต่อเนื่องไปจนถึงชุมพร

และบริเวณตอนใต้ของยะลา

และ เก้า จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร
นครสวรรค์และลบบุรี

มีการทำเหมืองทองอยู่สองเหมือง
คือ หนึ่ง แหล่งทองคำชาตรี
บริษัทอัครารีซอสเซจจำกัดมหาชน

บริษัททุ่งคาฮาเบอร์จำกัดมหาชน
หรือบริษัททุ่งคำจำกัดจังหวัดเลย
ทั้งนี้ทั้งสองพื้นที่ที่มีการทำเหมืองทอง

ผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง

ต้องหยุดการดำเนินกิจการเมืองแร่ทองคำ
ตามมติคอรมอที่ผ่านมา